เรามาต่อที่เรื่องของภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะครับ
วันนี้ครับท่านนายกเองก็เดินทางไปเปิดงาน เจ็ดสิบ ปีของราชประชารัฐ

เป็นการไปขุดลอกครองพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสมหามงคลครบรอบ เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชครับ
ติดตามจากคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดราชบุรีครับ

รัฐมนตรีได้ขอให้ประชาชนรักและร่วมมือกับรัฐบาล
ไม่นำพาประเทศไปสู่ความขัดแย้งนะคะ
เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระองค์ท่านทรงทำเพื่อประสบนิกรชาวไทยมายาวนาน

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบูรณาการปรับปรุง
และพัฒนาแหล่งน้ำตามนโยบายของรัฐบาล
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

ที่คลองบางสองร้อย ตำบลธรรมเสน
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
โดยนายกรัฐมนตรีได้ถวายราชสักการะ
แด่พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ก่อนจะกล่าวเปิดโครงการตอนหนึ่งว่า

เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน

ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการปฏิสัมพันธ์

ที่สำคัญถือเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือให้ทุกคน
เข้าใจว่าการจัดทำโครงการครั้งนี้นั้น เป็นการจัดทำโครงการเพื่อน้อมเกล้าน้อม
ใจพักรักน้ำตามรอยพ่อ
จริงแล้วผมอยากให้เพิ่มไปตัวนะเพราะเราต้องทำไปควบคู่กัน เนื่องจากปีนี้เป็น
ปี แปดสิบสี่ พรรษาของสมเด็จเจ้าพระพินาศจะใช้คำว่ารวมใจพักป่ารักน้ำตามรอย
พ่อได้ไหมเพราะว่าสมเด็จพระเจ้าก็ทรงรับสั่งเสมอว่าสิ่งที่พระองค์ทรงทำนั้นได้รับการถ่ายทอดนะแนะนำมาจากพระเจ้าอยู่หัวทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นก็น่าจะเติมไปทั้งหน่อยมันจะได้ทำโครงการควบคู่กันไปทั้งดูแลเรื่องป่าเรื่องน้ำไปด้วยในปีนี้นะครับแล้วก็เป็นวาระอันสำคัญของประเทศเรา นายกรัฐมนตรี
รัฐบาลพยายามแก้ปัญหาอย่างเต็มที่

เพราะประเทศติดกับดักความขัดแย้งมายาวนาน
ดังนั้นถึงเวลาที่ต้องร่วมเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตย
ที่ยั่งยืนและเป็นสากลค่ะ
นายกรัฐมนตรียังขอให้คนไทยรักและร่วมมือกับรัฐบาลทำเพื่อประเทศชาติ
เพราะส่วนตัวพร้อมให้ได้ทุกอย่างแม้แต่ชีวิต
เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งพระองค์ท่านทรงทำเพื่อประสงค์นิกรชาว
ไทยมาทั้งชีวิตโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
หลังกล่าวกับประชาชนเสร็จนะคะนายกรัฐมนตรีทำพิธีเริ่มปฏิบัติงาน
ขุดลอกคลองบางสองร้อยโดยขึ้นรถแบ็คโฮ
เพื่อกดคันบังคับปล่อยดินลงจากรถบรรทุก
และเยี่ยมชมการปฏิบัติงานขุดลอกคลองบางสอง
ของหน่วยทหารช่างก่อนจะร่วมปลูกต้นราชพฤกษ์และหญ้าแฝก

ตลอดจนเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติของกระทรวงกลาโหมค่ะ
สำหรับโครงการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำ
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้นะคะ
เปิดพร้อมกันทั่วประเทศ สี่ จังหวัดค่ะ

จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดยะลาค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากคลองบางสองร้อยจังหวัดราชบุรีค่ะ